พุทธศาสนิกชนร่วมใจกันลากพระ
จากวัดต่างมุ่งหน้าสู่รานเรือพระสนามกีฬาทุ่งแจ้งนะครับ

โดยได้กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมครับ
โดยปีนี้จัดเป็นปีที่ สิบหก มีเรือพระเข้าร่วมกิจกรรม แปดสิบห้า วัดครับ

ส่วนใหญ่ก็คนปากใต้บ้านเรานะครับจะกลับช่วงนี้ด้วย
ชักพักไปลากชักแบบนี้นะครับ
จากวัดต่างกว่า สามสิบ วัดมาร่วมกิจกรรม
ภายในงานมีการแข่งขันประกวดเรือพระประเภทสวยงามครับ
มีความคิดสร้างสรรค์การอนุรักษ์ประเพณี
และการประกวดขบวนแห่โดยมีเรือพระวัดหัวถนนตะบนปริก

รางวัลที่สองและเรือพระจากวัดห้วยครู

มีขบวนเรือพระจากวัดต่างในพื้นที่สี่จังหวัดภาคใต้
ก็คือทรงคล่ายาล่าปัตตานีนะครับ
และนราธิวาสจำนวนห้าสิบสองลำ
ได้เข้าร่วมกิจกรรมประจำปีนี้อย่างยิ่งใหญ่
ซึ่งได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนจำนวนมาก
โดยมีกำหนดจัดงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมื่อวานนี้นะครับ
ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะฮะ
และเป็นการจัดกำลังเจ้าหน้าที่นะครับ
เต็มรูปแบบดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มข้นครับ

มีพิธีเปิดงานประเพณีชักพระอำเภอโคกโพ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่หกสิบ
และงานมหากรรมสินค้าชุมชนหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อป

นู่นแหละครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมา
จนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ
จัดขึ้นนะครับที่บริเวณลานอเนกประสงค์หน้าที่วการอำเภอโคกโพ
บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก
สวยไหมฮะ ครับสวยจังเลยอะครับ

ไปปากใต้ในช่วงนี้นะฮะ ครับ
ได้มีโอกาสได้ชักพระได้จูงเรือลากเรือไปด้วย
จะเป็นบุญด้วยนะครับมีความสุขจริงนะฮะ

งานใหญ่ที่เกิดขึ้นในงานประเพณีชักพระนะครับ